กลับมาในช่วงนี้สวัสดีหมอไก่ดีกว่าสวัสดีครับ
แหมวันนี้พบกับหมอไก่นะคุณผู้ชมนะ
เมื่อวานนี้ใครดวงดีก็ว่ากันไปแต่ว่าสัปดาห์หน้าตรุษจีน
เราต้องมาดูกันหน่อยว่าราศีไหนจะดวงดีในช่วงตรุษจีนกันบ้างค่ะ

อันดับที่สาม อ่าใช่นะคะอันดับที่สามเนี่ยก็คือชาวราศีเมษนะคะ
ชาวราศีเมษเนี่ยโอ้โหดวงเนี่ยโดยรวมถือว่าดีมาก ค่ะ
ดีทั้งเรื่องของการงานด้วยแล้วก็ดีทั้งเรื่องของการเงิน
แต่ว่าเรื่องที่โดดเด่นมากเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการงาน
ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษที่แบบจ้องอยากจะย้ายงานออกงาน
มีโอกาสที่จะได้ย้ายสมใจ อ่าได้ย้ายสมใจ ได้ย้าย
แล้วก็มีโอกาสที่แบบจะได้ไปกินตำแหน่งที่ใหญ่กว่า
ได้ค่าตอบแทนจากการทำงานเพิ่มมากขึ้น
หรือว่าบางคนที่แบบอาจจะไม่ได้ย้ายอาจจะอยากอยู่ที่เดิม
ไม่ได้มีความคิดจะย้ายเลยก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ
ดวงการงานถือว่าดีมากนะแบบนี้
ใช่เลยค่ะที่ผ่านมาชาวราศีเมษเนี่ยเรียกว่าทำงานแบบปิดทองหลังพระ
คือทำดียังไงก็ไม่มีใครเห็นแล้วก็มีเรื่องที่แบบอึดอัดอยู่ในใจ
แต่ก็บอกใครไม่ได้พูดไปก็ไม่ดีนะคะแต่ว่าหลังตุดจีนไปดวงชะตาเปลี่ยน

ก็ต้องบอกแบบนี้นะการทำงานแบบปิดทองหลังพระ
คือทำดีแล้วยังไงก็ไม่มีใครเห็นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสร้างฐาน

ใช่สร้างฐานที่ดีเอาไว้สุดท้ายผลบุญผลความดีที่ทำไว้
มันจะประสบความสำเร็จหลังตุดจีนนี่แหละ

ชาวราศีเมษก็เลยจะดวงดีเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะแต่ว่าชาวราศีเมษยังไงก็ต้องเหนื่อยอยู่ดี ยังไง
เพราะว่าแม้ว่าคุณจะย้ายงานหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่เดิมยังไงก็ต้องเหนื่อย
เพราะว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่หัวพัฒนา

หัวพัฒนาเนี่ยคือหมายถึงว่าชอบทำสิ่งที่อาจจะแบบดูไม่ดีให้มันดีขึ้น
หรือว่าทำสิ่งที่มันดีอยู่แล้วให้ดีหนักกว่าเก่า
คือคนที่แบบไม่หยุดอยู่นิ่งเลย
เพราะฉะนั้นเหนื่อยแน่นอน ค่ะ

ว่าชาวราศีเมษควรจะเสริมดวงวิธีไหน
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว

ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ก็ได้

หรือว่าบางคนที่อาจจะไม่สะดวกแบบไปปล่อยไปถ่ายชีวิตโคกระบืออะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อก็ได้

มังสวิรัติบ้างบางมื้อต่อวันใช่ไหม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันนั้นวันนี้
หรือว่าบางคนเขาถือเคล็ดว่ากินในวันเกิดก็ได้
เอาตามสะดวกเราก็ได้เหมือนกันนะ
นี่ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับชาวราศีเมษนะที่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเสริมดวง
ก็ลองดูจริงแล้วทุกราศีนะคะสามารถลองทำได้เหมือนกัน
แล้วเรื่องการเงินของราศีเมษเป็นยังไงบ้างคะ
การเงินของราศีเมษดีขึ้น
ช่วงที่ผ่านมาสะบักสะบอมพอสมควร
มีเรื่องใช้จ่ายมากพอสมควรเลยนะคะ
แต่ต่อจากนี้จะมีโอกาสที่จะได้ลาบด้วย

อันนี้ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคน
แต่ว่าชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายตามอารมณ์ โอ้

แล้วบางทีซื้อมาแล้วก็คิดว่าจะซื้อไปทำไม

แต่ว่าบางทีแบบซื้อตามอารมณ์อยากซื้อก็ซื้อเลย
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินหน่อย
สำหรับราศีเมษแน่นอนว่าดวงดีเรื่องของการงานนะคะ
ส่วนราศีต่อไปที่ดวงดีในช่วงตรุษจีนนี้ก็คือ

ชาวราศีธนูเนี่ยช่วงที่ผ่านมาชีวิต โหต้องเหนื่อยมาก ค่ะ
ต้องเจอกับอะไรปัญหามากมายหลายอย่าง
แต่ว่าต่อจากนี้ไปดวงจะดีขึ้น

ดีแบบเป็นสเต็ปเหมือนกับเป็นขั้นบันไดดีไปเรื่อยนะคะ
ชีวิตเรียกว่ามีความมั่นคงมากขึ้น
โดยเฉพาะคนที่ทำกิจการส่วนตัว
มีโอกาสที่จะตั้งตัวได้ จะมีอะไรอะไรเป็นของตัวเอง อาจจะมีร้านค้าบริษัทเพิ่มเติม ใครที่มีอยู่แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นไปอีก หรือว่าบางคนที่อาจจะทำงานประจำนะคะก็มีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่เกื้อหนุนให้ประสบความสำเร็จ อืม ค่ะ อืม อืม เอ อค่ะครับ ครับอ๋อ
ดวงแบบผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่ด้วยสำหรับราศีธนูนะคะ
แล้วมีความเด่นในเรื่องอะไรบ้างคะ

นอกจากเรื่องของการงานนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นมากเลย
ก็คือเรื่องของการเรียนการศึกษา
ถ้าบางคนเนี่ยที่อาจจะจ้องว่าจะไปเรียนต่อปริญญาโทอะไร

หรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าได้ไปเทคคอร์ส

ที่การเรียนตรงนี้มันจะมีผลดีกับการทำงานของคุณในอนาคต
อาจจะเข้าคลอสหรือว่าเพิ่มเติมความรู้อะไรต่าง

แล้วเรื่องการเงินล่ะคะราศีธนูต้องระวังไหมคะ
ในเรื่องของการเงินเรียกว่ามีรายได้เข้ามาเรื่อย
รายได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ

หลังตุจีนไปก็จะดีมากขึ้นไปเรื่อย
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่
คือชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว
ก็เลยทำให้แบบต้องซื้อทรัพย์สินอาจจะซื้อบ้านซื้อรถ
ก็เลยควรจะไปสำรองเงินสำรองเงินเอาไว้สักก้อนหนึ่ง

อย่างนี้งั้นราศีธนูจะต้องเสริมดวงด้วยวิธีไหนคะ
ชาวราศีธนูเนี่ยควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา นะคะ ค่ะ
เช่นการบริจาคทุนการศึกษาการบริจาคพวกอุปกรณ์ทางการศึกษาก็ได้
และเพื่อเป็นการเสริมดวงการงานให้ดีกว่าเดิม

ก็คอยสนับสนุนเรื่องของทุนการศึกษาอยู่ตลอดเป็นดาว
คืออยากเห็นเด็กไทยเรียนสูง

ทุกราศีเหมือนกันไม่ใช่แค่ราศีธนูนะคะ
ส่วนราศีที่ดวงดีอันดับหนึ่งหลังตรุษจีนนี้ก็คือ
ชาวราศีมีน
ชาวราศรีมีนเรียกว่าเป็นดวงแบบดีมาก
ดวงชะตาเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยก็ว่าได้นะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ที่แบบโหก้าวหน้า ค่ะ

อาจจะมีแผนในใจเยอะแยะมากมายอยากจะทำงานนู้นงานนี้
แต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ลงมือทำ
ตอนนี้แหละหลังตุจีนนี่แหละมีโอกาสได้ลงมือทำแล้ว
แล้วก็ดวงของชาวราศรีมีนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานใหม่
คือมีโอกาสได้ทำงานใหม่โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่เนี่ย
ซึ่งอาจจะทำให้ชาวราศรีมีนเหนื่อยบ้าง

แล้วก็มีงานใหญ่เงินก็ใหญ่โตตามมา
ใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบโดดเด่นมากเลย
ก็คือในเรื่องของการทำงานควบกันทีเดียวสองงานค่ะ
ควบทีเดียวสองงานก็เหนื่อยแย่สิครับ

เหมือนมีรายได้สองช่องทางเข้ามาใช่ไหมคะ
เรื่องของการเงินเป็นยังไงคะรายได้ดีไหมคะ
การเงินดีแน่นอนเพราะว่างานมากเงินย่อมมาก

ใช่ เพราะว่าตะกี้ที่เราบอกไปว่าทำงานควบใช่ไหม

ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบจากหลายช่องทาง
ถ้าสมมุติว่าชาวราศรีมีนรู้จักเอาเงินที่ได้มา

ใช่ก็มีโอกาสมีเงินถุงเงินถังในวันข้างหน้า
ก็คือไปลงทุนก็ได้หรือไปเก็บให้ดี

วางแผนการใช้เงินให้ดีก็แล้วกันนะคะ
และสำหรับราศีมีนมีเคล็ดลับที่อยากให้ดวงดียิ่ง
ยิ่งขึ้นไปอีกไหมคะ อ่านะคะ
ขอแนะนำให้ชาวราศรีมีนไปทำบุญถวายผ้าไตจีวร
นะคะถ้าสมมติจะให้ดีควรจะไปทำในวันเกิดของตัวเอง
เช่นบางคนเกิดวันจันทร์ให้ไปทำในวันจันทร์
เพื่อเสริมดวงชะตาที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดีมันขึ้นไปอีก
ให้มาสุดทางเลย เอาล่ะยินดีกับสามราศี
ที่แหมดวงเตรียมรุ่งเลยในช่วงของตรุษจีนนี้นะคะคุณผู้ชม
แต่วันนี้มีหนึ่งผู้โชคดีแหละที่ดวงดีมาก
เพราะว่าจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าที่หมอไก่นำมาด้วยวันนี้

เพราะว่าจะมีสองชิ้นด้วยกันนะคะ
ชิ้นแรกเนี่ยก็คือจะเป็นสร้อยข้อมือปี่เสียแชร์กง
อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นแผ่นหนุนดวงไฉสิงเอี๊ยะ

ใช่ค่ะชุดนี้เนี่ยก็คือเสริมในเรื่องของโชคลาบเงินทองโดยเฉพาะเลย
เหมาะมากเลยและสำหรับผู้โชคดีของเราวันนี้
ที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตาจากหมอไก่นะคะ
คุณคุณภูลผลกิติกูลค่ะ
เกิดวันพฤหัสที่ ห้า พฤศจิกายน สอง
ถามมาเรื่องของการงานเขาบอกว่าเขาตกงานมานานแล้วนะ
แล้วเรื่องของโชคลาภด้วยรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ

การงานเนี่ยดวงตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ค่ะ
เรียกว่าดีกว่าปีที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมา
คือช่วงวันเกิดของเขาเขาอยู่ประมาณปลายปี
ผ่านวันเกิดไปดวงดีขึ้นแต่ก็ยังเรียกว่าไม่ได้ดีมาก

ใช่ค่ะคือถามว่าจะได้งานไหมมีโอกาสที่จะได้
แต่ว่าจะได้ในวิธีทางที่อาจจะต้องแบบเหมือนกับซิกแซคนิดนึง

ใช่อาจจะต้องเข้าหาทางผู้ใหญ่หรือว่าถามเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าดวงชะตาพื้นฐานของเขาเขาจะทำงานประจำแล้วไม่ค่อยทน
ทำงานประจำแล้วจะต้องเปลี่ยนงานบ่อย
แนะนำว่าทำเป็นกิจการของตัวเองจะดีกว่า
ถ้ามีโอกาสนะ ทำเป็นกิจการส่วนตัว ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะเริ่มต้นยังไงซะอยากหาประสบการณ์ก่อนก็พยายาม
ไปหางานให้ได้คือผมว่าถ้าตั้งใจอยากจะ ได้งานจริงๆเขาน่าจะรับ ค่ะ
หรือว่าลองผิดลองถูกศึกษาตัวเองชอบอะไร
ลองศึกษาจากตัวเองก่อนก็ได้เนาะแล้วเรื่องของโชคลาภล่ะคะ
ในเรื่องของโชคลาภบอกเลยว่าลาบก้อนใหญ่ยังไม่เข้ามา
ส่วนใหญ่ลาบจะได้จากการแบบลงมือทำ
ลาบจากแบบว่าน้ำพักน้ำแรงซะเป็นส่วนใหญ่
นะคะ ก็ต้องลงมือก่อนเนาะถึงจะมีโชคมีลาบมาได้

เรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกความดัน
เบาหวานหัวใจอาจจะต้องระวังนิดนึงอาจจะไปตรวจสุขภาพสักนิดนึงนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือในเรื่องของพวกอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะการเดินทางบางทีขับรถบางทีใจร้อนอย่างนี้

เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะคุณภูลผลนะคะ
แต่ว่าวันนี้คุณแน่นอนเป็นผู้โชคดีนะคะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าเป็นแผ่นหนุนดวงไฉสิงเอี๊ยะกับสร้อยข้อมือปี่เสีย
แชร์โกงได้ไปแล้วต้องทำยังไงคะหมอไก่
อย่างแรกนะคะได้สร้อยข้อมือไปเนี่ยค่ะควรจะอยู่ในห้องที่สงบนะคะ
จากนั้นเนี่ยเอาน้ำเนี่ยมาล้างหน้าปีเสียนะคะไม่ใช่ล้างหน้าตัวเองนะคะ
ล้างหน้าปีเสียเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ปีเสียหันหน้าเข้าหาตัวของเรา
บอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเราเพื่อเป็นการเหมือนกับทำความรู้จักกับปี่เซียะ
นะคะแล้วก็อธิษฐานเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
แล้วเวลาใส่ให้เราหันหน้าปีเสียออกด้านนอก
เพื่อให้ปีเสียไปคาบโชคลาภให้เรา
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยหันปีเสียเข้าหาตัวก็คือให้ปีเสียเนี่ยเอาโชคลาภของเราออก
หันหน้าปีเสียให้ถูก
ออกจากตัวเรานะอันนี้สำคัญนะคะ

วันนี้ขอบคุณหมอไก่ ขอบคุณหมอไก่ครับ